ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
แต่ใครชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา
จึงร้องครวนหา

ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง
ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร
ไฉนถึงผิดหวั
จา
ข่าวเขาว่
ไกลมีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่
สุขใจอยู่กับเงินตรา
แต่ไกลรู้ไหม
เมื่อยามก็ยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า นอนนอง
อยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ร้องไห้ ร้องไห้ ฉันได้แต่ร้องไห้
ปล่อยให้น้ำตาไหลลงเปื้อนหมอนทุกทุกวัน
ทุกหยดรดที่นอน นั้นท่วมเติมเปียก
อน ว่ายน้ำตา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า
นอนนองน้ำตาอยู่นะ
ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆ
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า ขอบคุณครับ